อย่างที่ เราบอกไปว่านี่แหละคือเรื่องใหญ่ประจำสัปดาห์นี้เลยคุณผู้ชมฮะ ข้างหลังผมนี่คือเป็นทหารหญิงนะ โดน ทำร้ายเขาเอาคลิปมาร้องเรียนว่าเขาโดนผู้หญิงท่านหนึ่งที่อ้างว่านะค่ะ โดนทำร้ายขนาด นี้ ค่ะ
จับเขามาเป็นทหารรับใช้ ให้ทำนู่นทำนี่แล้วก็โดนทารุณกรรม ค่ะ
เหมือนกับว่านี่ไม่ใช่มนุษย์ทำกับมนุษย์เลยครับ
กูหาไม้ไม่ได้กูยอม
กูยอมเสี่ยงแล้วเหมือนเสื้ออีเอกูยอมไม่เป็นไร คือสิ่งที่
มึงขึ้นมา มึงชี้ตรงนี้นะ มึงชี้ตรงนี้นะ เอาไป
ทู่เช็ดที่กูตรงนี้ อย่าให้มีอีกนะ อย่าให้มีนะ คุณผู้ชม
ดูแล้วมันหดหัวนี่มันคือยุคนี้สมัยนี้เหรอ
ผู้หญิงเสื้อส้มเนี่ยเป็นผู้เสียหายนะ เธอเป็นทหารครับ ค่ะ
เธอโดนเอาไม้แขวนเสื้อตี

เพราะว่าตอนแรกบอกว่าเอาให้เห็นชัดนะ
แล้วเธอโดนตีจนเลือดเธอกระเด็นไปโดนเสื้อผ้าของผู้หญิงคนที่ตี ค่ะ
สุดท้ายผู้หญิงเสื้อส้มโดนบอกให้ไปเอาแอลกอฮอล์เนี่ย
มาฉีดแล้วมาเช็ด ไม่ให้มีคราบเลือดเลย
แล้วคุณดูจังหวะที่โดนทำร้ายสิคือด้านบนคือช่วงหัวช่วงหน้าช่วงหู
โอ้โห ผู้หญิงที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนลงมือเนี่ย
อายุ สี่สิบสี่ ปีครับเป็นตำรวจหญิง
สิบตำรวจโทสังกัดกองบัญชาการตำรวจสันติบาล ค่ะ
บังคับให้ผู้หญิงเสื้อส้มซึ่งเป็นผู้เสียหายเนี่ย
ตั้งกล้องมือถือถ่ายไว้แล้วก็เอาไม้แขวนตีเข้าไปที่หน้าด้วย

เลือดเนี่ยกระเด็นมาใส่เท้าของคนที่อ้างว่าเป็นภรรยาสวครับ

มากระเด็นใส่เท้ากระเด็นใส่เสื้อผ้า
จากนั้นคนก่อเหตุเนี่ยขึ้นเสียงด้วยนะ
บอกให้เอาแอลกอฮอลมาเช็ดด้วยโอ้โห
ผู้เสียหายเป็นผู้หญิงอายุ สามสิบสอง ปี
เสื้อส้มเนี่ยเล่าว่าเธอทำงานอยู่ที่ร้านกาแฟ

จากนั้นครับผู้เสียหายเนี่ยถูกชักชวนไป

เธอได้บรรจุเป็นทหารยศสิบตรีหญิงครับ
ก่อนที่ผู้ก่อเหตุให้เธอเนี่ยมาอยู่ในบ้านในจังหวัดราชบุรี
เพื่อมาเป็นทหารรับใช้ส่วนตัวเลย
ช่วงแรกเธอเล่าว่าก็ยังปกติดี
แต่มาระยะหลังๆครับช่วงกลางปีที่แล้วปีหกสี่

เอาละเริ่มใช้ความรุนแรงกับเธอละ
อ้างว่าเธอทำงานไม่ดีทำงานไม่ถูกใจ อืม

คุณน้ำแข็งไอ้เครื่องหนีบผมเนี่ยมันร้อนใช่ไหม
ร้อนสิคือจะทำจะม้วนให้ผมตรงหรือผมหยิกของผู้หญิงได้
ความร้อนมันต้องถึงมันไปถึงประมาณแบบร้อย ร้อยแปดสิบ สองร้อย องศาเซลเซียสนะคุณ
คือเคยเห็นเวลาหนีบผมผู้หญิงนี่มันควันขึ้นเลยนะ

คนก่อเหตุครับเอาเครื่องหนีบผมเนี่ย มาหนีบแขนเธอ โอ๊ย
โอ้โหแล้วเอาไม้บรรทัดเหล็กเนี่ยมาตีตามตัวเธอ

ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า เอามาช็อตเธอด้วยนะ
ใช่ แล้วเนี่ยเวลาที่เขาใช้เครื่องช็อตไฟฟ้านะฟังฝั่งผู้เสียหายเล่าโอ้โห

บางทีนะเขาให้อมน้ำในปาก แล้วเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยมาช็อตแถวๆปาก ครับ
เพราะว่ายิ่งปากอมน้ำมันก็จะมีปฏิกิริยามากขึ้นไง
ไหนจะเอาไม้ท่อนเหล็กเนี่ยนะ
ตีหัวเธอตีดั้งเธอเนี่ยแผลที่เราเปิดให้ดูครับคุณผู้ชม
โอ้โหส่วนที่เธอผมสั้นเธอไม่ได้ตัดอะไรนะ
คือผู้ก่อเหตุเนี่ยเอาสเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดผม
แล้วก็จุดไฟเผา เผาผมเธอจนไหม้เลยครับ ค่ะโอ๊ย

และทุกครั้งที่ทำร้ายร่างกายเธอเนี่ย
เธอจะถูกบังคับให้เอามือถือมาถ่ายคลิปไว้

แต่พอวันรุ่งขึ้นก็ถูกสั่งให้ลบไป

ไปฟังผู้เสียหายหน่อยฮะ

ที่ช็อตเนี่ยแรกก็คือโดนตามร่างกายค่ะ
โดนตามผ่าในร่มผ้าหลังนี่เริ่มมาที่ที่หัวแล้วค่ะ

เพราะว่าเขาให้ผลว่าที่ปากเนี่ยในปากมีน้ำ
แล้วมันจะนำพาไฟฟ้าได้ดีค่ะ
บางทีช็อตจนแบบซุดลงไปก็มีค่ะ
เต็มที่ก็คือเอายาให้ดูแลตัวเองไปค่ะ

ล่าสุดนี้จมูกหักก็อยู่อย่างนี้ค่ะ

จมูกหักเดือนกว่านี่คือ
บอกว่าตอนนี้เธอหายใจได้ด้วยรูจมูกข้างเดียวนะ
ต้องทนหายใจด้วยรูข้างเดียวมานานขนาดนี้เลยนะ
ใช่แล้วชีวิตเธอตอนนี้คือสิ่งที่เผชิญเหมือนตกนรกทั้งเป็นจริง
บอกด้วยนะเคยคิดอยากจะฆ่าตัวตาย
ให้มันตายไปจากความทารุณโหดร้าย
ความเจ็บปวดที่เธอเจออยู่ทุกวันนี้
แล้วมันมีเรื่องเงินด้วยคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมฮะ ค่ะ
เธอเนี่ยถูกคนก่อเหตุบังคับให้โอนเงินเดือน

ถูกบังคับให้โอนเงินเดือนของเธอให้กับคนก่อเหตุครับ
โดนรีดไถทรัพย์สินต่างนานาที่มี
โดยอ้างว่านะคนก่อเหตุอ้างว่า

เหรอ มันต้องมีค่าฝากด้วยเหรอคะ? เออ
แล้วเดี๋ยวประเด็นนี้มันจะเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่งอกออกมานะคุณผู้ชม

สุดท้ายเธอต้องขายรถขายทรัพย์สินรวมกว่า สองแสนเจ็ดหมื่น บาทครับ ค่ะ

เคยคิดเหมือนกันอยากจะหนีออกจากบ้านแต่ทำไม่ได้
เพราะโดนข่มขู่ว่าเดี๋ยวเถอะถ้าเธอหนีไปนะ
ครอบครัวเธอเนี่ยจะโดนทำร้ายไปด้วยครับ
เธอก็เลยต้องทนทนทนสุดท้ายทนไม่ไหว

ครอบครัวเดินทางมาขอให้เธอลาออก

อ้างว่าต้องเอาเงินมาชดใช้คืน เก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท
พอถึงวันนัดมอบเงิน

ตำรวจเชิญตัวไปสอบปากคำผู้ก่อเหตุก็ขับรถหนีไปเลยหนีไปเลยค่ะ

ขณะที่กองบัญชาการตำรวจสันติบาลครับทำหนังสือชี้แจงว่า

เป็นผู้บังคับหมู่กองกำกับ กองกำกับการสี่

ปัจจุบันเธอช่วยราชการกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าครับ
ซึ่งหากพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาตามฐานความผิด
ทางต้นสังกัดเนี่ยจะต้องทำการสอบสวนทางวินัย อื
ส่วนรองผู้อำนวยการกอรมนภาคสี่ส่วน
พลตรีปราโมทพรมอินก็บอกว่า
หากว่าผู้ถูกกล่าวหาก็คือสิบตำรวจโทหญิงกรสสิ
ทำจริงนะ จะต้องถูกให้พ้นหน้าที่ ค่ะ

โดยให้ต้นสังกัดเป็นผู้ลงโทษนั่นเองครับ
ส่วนทางด้านโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยก็เปิดเผยนะคะ
บอกว่าตอนนี้ทางผู้บัญชาการทหารสูงสุดทราบเรื่องแล้ว
แล้วก็จากการตรวจสอบเนี่ยคนที่โดนทำร้ายเป็นอดีตกำลังพล

ซึ่งก็ขอลาออกจากราชการเพราะว่าจะต้องดูแลพ่อแม่ที่ป่วย
แล้วก็ได้รับการอนุมัติให้ลาออกจากราชการ

เดี๋ยวรายละเอียดต่างอยู่ระหว่างการสืบเพิ่มเติมอยู่นะคุณผู้ชม
มันกลายมาเป็นประเด็นจริงแล้วมันก็หดหูมากอะค่ะ